สไตล์บ้านนาของน้องเป่าเป่าวลีนะคะ

ดูแล้วเนี่ยน้ำลายสอนแน่นอนนะคะ

บ่ายแบบนี้ใครกำลังนั่งหาวให้ดูสาวคนนี้
นุ้งเป่าคนดีไม่ได้หนีใครมาเที่ยว
เหนียวสามีมาด้วยอุ้ยน่ารักนะคะคุณ

ปีนเก็บมะม่วงก็ได้เด็ดมะยมก็จัดเลยจ้ะ
จิ้มเคยรสนัว

เปรี้ยว
คำแรกก็ดิ้นทรงตัวไม่อยู่

กะปินี่หอมออกมานอกจอ
อร่อยแบบนี้ขออีกคำลำขนาด
หน้าไม่เก็บทรงซีด

ตาปิดขนาดเนี้ย เปรี้ยวยั่วๆแบบเนี้ย ถูกใจพี่บ้างเปล่าคะ
โอ้ยฉันเห็นแล้วฉันน้ำลายแตกโอ้โหน้ำลายสอมาตรงนี้เลยตั้งแต่โคนกามเลย
โอ้โห แหมเบรกนี้อย่างกับพาเรทนักร้องกันมาเลยนะคุณผู้ชม